ผลการออกเสียงประชามติในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
ซึ่งออกมาไม่รับนะคะเป็นการแสดงให้เห็นถึงความคิดของประชาชน
เกี่ยวกับเนื้อหาของร่างรัฐธรรมนูลและคำถามพ่วง
นอกจากนี้นะคะยังมีนัยยะสื่อถึงความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่
ต่อการรักษาความเรียบร้อยของทหารด้วย
ติดตามรายละเอียดประเด็นนี้จากรายงานค่ะ
นี่เป็นผลคะแนนประชามติร่างรัฐธรรมนูญในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ที่สะท้อนให้เห็นว่าประชาชนส่วนใหญ่ในพื้นที่ไม่เห็นด้วยกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ซึ่งแตกต่างกับผลการลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ อย่างสิ้นเชิง
ก่อนการลงประชามติเพียงไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์มีการแสดงออกว่าไม่เห็นด้วยอย่างชัดเจนในหลายพื้นที่
เช่น การพ่นสีสเปรย์คัดค้านตามสถานที่เชิงสัญลักษณ์
แต่ฝ่ายความมั่นคงกลับมองว่าเป็นฝีมือของกลุ่มการเมืองที่พยายามปลุกกระแสชาวบ้านเท่านั้น
ปัจจัยที่กระตุ้นให้คนส่วนใหญ่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่เห็นด้วยกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้
เพราะเชื่อว่าเนื้อหาของร่างรัฐธรรมนูญไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของศาสนาอิสลาม
จึงทำให้ผลประชามติออกมาอย่างที่เห็น
เช่นเดียวกับกลุ่มมูลนิธิทนายความมุสลิมที่เชื่อว่าเนื้อหาของร่างรัฐธรรมนูญ
มีส่วนที่ทำให้ประชาชนไม่เห็นด้วย
แต่ปัจจัยสำคัญเกิดจากความเบื่อหน่ายของประชาชนที่อยู่ภายใต้การบริหารงานของรัฐบาลทหาร
และขาดความเชื่อมั่นของการเดินหน้าพูดคุยสันติสุขของรัฐบาลชุดนี้
ในพื้นที่เนี่ยนะครับสิบสองปีกับกับการที่ ถูกบริหารโดยโดยทางเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ย
มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเหตุการณ์ก็ยังเกิดขึ้น
กระบวนการสันติภาพที่มีการ peace dialogue มีการมีการพูดคุยสันติภาพ

แล้วก็อยากพูดง่ายๆคืออยากให้สงบ
ขณะที่นายชัยวัฒน์สถาอนันต์นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์
กลับมองว่าการออกมาใช้สิทธิ์ลงประชามติของประชาชน
ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
หากมองในมุมการเมืองจะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มคือ
กลุ่มที่หนึ่งกลุ่มเห็นด้วยกับกลุ่มไม่เห็นด้วยร่างรัฐธรรมนูญ
กลุ่มที่สองกลุ่มที่ไม่เอารัฐบาลกับกลุ่มสนับสนุนรัฐบาล
และกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่สามคือ กลุ่มสนับสนุนชุมชนการเมือง
เมื่อคนในพื้นที่ออกมาใช้สิทธิ์ก็ถือว่า
เขายอมรับกติกาของการทำประชามติ

จะไม่เห็นด้วยกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้
แต่ถ้าคนในพื้นที่กว่าร้อยละแปดสิบไม่ออกมาใช้สิทธิ์ของตัวเอง
ก็แสดงว่าเขาไม่ยอมรับระบอบการปกครองของไทย

รัฐบาลจะต้องเคารพสิทธิ์ในการตัดสินใจของคนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ที่แม้ว่าจะเป็นเสียงส่วนน้อยก็ตาม
พร้อมไปกับการเร่งทำความเข้าใจถึงการกำหนดเนื้อหาของร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ที่เกี่ยวข้องกับหลักศาสนาให้มากขึ้น
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน